สำหรับสถานการณ์ภัยแล้งในตอนนี้นะครับในแถบลุ่มน้ำโขงดูเหมือนว่าจะวิกฤตหนักนะครับ
เจ้าหน้าที่ชลประธานจังหวัดหนองคายก็เร่งเสริมความแข็งแรงของทำนบดินชั่วคราว
เพื่อผันน้ำในแม่น้ำโขงเข้ายังลำห้วยหลวงแก้ปัญหาภัยแรงครับ
ส่วนที่จังหวัดเชียงรายครับระดับน้ำในแม่น้ำโขงลดลงเหลือ หนึ่ง เมตร ซึ่งก็ถือว่าวิกฤตที่สุดในรอบ ห้า ปีครับ
ระดับน้ำในแม่น้ำโขงด้านอำเภอเชียงแสนและอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายลดลงจนแห้งขอดนะครับ
ทำให้มีก่อแก่งและหาดทรายโผล่ขึ้นมาหลายจุด
เรือสินค้าทั้งขนาดเล็กและใหญ่เกือบทุกชนิดไม่สามารถแล่นออกจากฝั่งได้นะครับ
มีเพียงเรือโดยสารขนาดเล็กที่แล่นให้บริการนักท่องเที่ยวและผู้เดินทางข้ามฝั่งไปมาเท่านั้น
ขณะนี้ระดับน้ำลดลงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร ซึ่งถือว่าวิกฤตที่สุดในรอบ ห้า ปี
ต่างจากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร ลดลงไปเกือบ หนึ่ง เมตรนะครับ
นางสาวพกายมาสเวียร่าผู้ประกอบการกิจการเดินเรือนำเที่ยวในแม่น้ำโขง
ก็ได้เปิดเผยว่าทางการจีนได้ปล่อยน้ำจากเขื่อนจิ่งหงมณฑลยูนนานแล้วเมื่อวานนี้
เทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมาทางการจีนได้หยุดปล่อยน้ำ
คาดว่ามวลน้ำจะถึงอำเภอเชียงแสนในวันพรุ่งนี้
และหากเขื่อนระบายน้ำ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ระดับน้ำในแม่น้ำโขงก็จะเพิ่มขึ้นเรือก็จะสามารถแล่นได้ตามปกติ
สองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเมื่อไหร่นั่นก็คือ
สถานการณ์ก็กลับคืนสู่สภาวะปกติ

เช่นที่เรียกว่าวังป่าแหลวขณะนี้
เมื่อวานนี้มีเรือสินค้าจีนและลาวจำนวนมาก
นะครับที่ไปติดเกยตื้นอยู่ตรงนั้นวันนี้นี่ก็ข้อ

ก็ต้องดูอีกวันสองวันข้างหน้านี้ว่า
จีนยังจะระบายน้ำอย่างต่อเนื่องไหม
แม่น้ำโขงเข้ามาในรุ่มน้ำสาขาเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งโดยติดตั้งเครื่องสูบน้ำสองแห่ง
คาดว่าจะสามารถทดลองระบบและสูบน้ำได้ในกลางเดือนมีนาคมนี้
สามารถส่งน้ำให้ประชาชนในพื้นที่ชลประทานได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ครับ